ตรงเนี้ยจากตรงโน้นอะ ประมาณสองร้อยเมตร
เหลือแค่นี้ที่เขาอนุญาตให้ขาย
เอาวุ่นวายแน่นอนแต่เราจะไม่ได้วุ่นวาย
เพียงแต่ว่า เราจะปกป้องตัวเองนะ
ถ้าคุณมาจับถ้าคุณมายกของ
คุณยังมาบี้เอาจนแบบว่าไม่มีที่ทำมาหากิน
คุณทำตามหน้าที่เราก็ต้องตามทำหน้าที่ของของชาวบ้าน
เพื่อที่จะ ให้ตัวเองอยู่รอดแค่นั้นเอง
สรุปแล้วจะให้กันตายไปข้างหนึ่งเลยใช่ไหม
ก็เนี่ยค่ะมันมันแคบอะค่ะพี่แล้วเหมือนแบบเนี่ย
แบบรถจะเข้าออกมารับส่งผู้โดยสารอย่างเงี้ย
มันก็จะลำบาก ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
มันก็จะแบบเปิดโล่งรถก็จะสามารถเคลื่อนไหวหรือมันมันจะไม่ติดแบบนี้
ค่ะมันมันก็
ดีมีประโยชน์แต่ว่ามันก็สงสารแม่ค้าเหมือนกันนะคะ
เหมือนกับว่าเหมือนเขาขายตรงนี้เขาก็สะดวก
เขาเคยชินกับการขายอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดย้ายเขาไปขายตรงอื่นเนี่ย
คนจะเดินไปซื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผู้ใหญ่ที่ให้สัมภาษณ์ว่า จะให้เราเข้าไปอยู่ในเต็นท์เขียว

เพราะว่าในเต็นท์เขียวเนี่ย ยัง
ไม่จัดสรรผู้ค้าคนที่เขาอยู่เลย เพราะว่ามันมีตั้งหลายชีวิต
มันไม่ใช่คุณพูดได้ว่าจะให้กรมโยธาเขียนภายในเจ็ดวัน
เจ็ดวันเนี่ยตั้งแต่ประชุมวันที่ยี่สิบเอ็ด
ทุกวันนี้ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเลย
ก็มีแต่บอกว่าจะไม่ให้มีจะไม่ให้มี
อยากจะจะถามว่าไม่มีเนี่ย มีอะไรรองรับได้ได้ไหม
เพราะว่าผู้ค้าทุกคนมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
เพราะเดี๋ยวนี้ขายของมันขายไม่ดี
มันจริงๆอะมันจัดได้ไหมฮะตรงนั้นอะ
มันก็ดูมันแคบขนาดนั้นอะ ผมว่ามันมันเข้าไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่

แต่ว่านี่ต้องมาซ้ำเติมกันเพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน ทุกวันนี้ประเทศไทยก็ยังเงียบอยู่แล้ว

แต่ถ้าเราหยุดยาว คิดว่าหยุดยาวอะ
จากที่เคยเห็นว่าให้หยุดไปก่อน เดี๋ยวให้เข้าตรงนู้นตรงนี้
มอง มองปุ๊บก็รู้เลยว่า โดนลอยแพแน่
เพราะเราเห็นมากต่อมากแล้วมึงรอได้ก็รอมึงรอไม่ได้มึงก็ไป
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมันไม่มีที่ลงไง ค่ะค่ะ
แค่ว่าทำอะไรให้มันชัดเจนแค่นั้นเองไม่ได้ดื้อไม่ได้อะไร
แม่ค้าไม่ได้ดื้อหรอกแต่ว่าทุกคนมันก็ต้องเอาตัวรอด
มันก็ต้องดูแลตัวเองก่อนครอบครัวตัวเองก่อน
หยุดไปเราไม่มีรายรับเข้ามาเรา เราเป็นอาชีพหลักของเราอยู่แล้ว
ในเมื่อหยุดมันก็ต้องใช้จ่ายแล้วบางคนเขาก็ยังเป็นหนี้สินรายวันอยู่
อันนี้เรื่องจริงเราไม่ได้มาพูดว่าเขาอ้างว่า ใช่สิมึงอยากอยู่
มึงก็พูดไปอ้างไป บางทีโลกโซเชียลเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกว่า
เราอยู่แบบไหนวิถีชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน
ที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเขาเดินเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยหรือว่า รอรถอย่างเงี้ย
เขาแค่เดินผ่านถูกไหม มันไม่ใช่ชีวิตของเขา
แต่คนที่อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นชีวิตของเขาแล้วนะ เขาอยู่มา ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ย
อยู่ยี่สิบปีเนี่ยคือหมายถึงชีวิตเขาทั้งชีวิตเลยนะแต่พวกที่เดินผ่าน
หรือว่าพวกที่เอาลงไปฟ้องในเพจอย่างเงี้ยเนี่ยเขาแค่เดินผ่านน้องว่าไหม
เดินผ่านแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเฉยๆแต่นี่มันเป็นเหมือนชีวิตเขาทั้งชีวิตเลย
ก็อยากให้เห็นใจทั้งสองฝ่าย เราก็ไม่ได้เข้าใจเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่ว่า ในในเศรษฐกิจแบบเนี้ย คนไทยด้วยกันเนี่ย ไม่สมควรที่จะมาซ้ำเติมกัน
สมควรที่จะช่วยกัน อันไหนที่ช่วยอะลุ่มอล่วยกันได้ก็สมควรอะลุ่มอล่วย
ไหมครับไอ้อย่างคนที่บอกว่าพวกเอ่อมีได้ยินข่าวว่าที่บอกว่ารถตู้มายืนรออันตราย ถามหน่อย
รถตู้เขายืนรอรอรอตรงเนี้ย ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาที
แต่แม่ค้ายืนอยู่ตรงเนี้ย เป็นวันไม่อันตรายกว่าเหรอ?
แต่ว่าเขาก็ต้องทำมาหากินเขาต้องต้องสู้ถูกไหม
ระหว่างไม่มีที่ทำกินกับไม่มีไม่มีจะกินเขาจะเลือกอะไรเขาต้องเอ่อ

ในเมื่อ มีเส้นตายให้เราเราก็ต้อง
เราก็ต้อง ป้องกันตัวเองว่ากูจะอดตายไหม
ซึ่งเราก็รีบทำหนังสือ ไปให้ท่านผู้ใหญ่

ตาเราผู้ค้าที่ที่เขาเดือดร้อนจริงๆอะ

หยุดวันหนึ่งก็เดือดร้อนแล้วค่ะเพราะ
ได้รับแล้วหมายถึงว่าเราเราเราส่งไปแล้วก็มีเลขรับเรียบร้อยแล้ว
แต่แต่จะให้เราหยุดเลยออกจากพื้นที่เลย
ไม่ เราก็บอกว่าหนูไม่ได้โกรธได้เคืองอะไรพี่นะ
ก็คือหนูก็ต้องป้องกันตัวเองว่าถ้าเกิดพี่มายกเราก็อย่าว่ากัน
ก็บอกว่ายังไงก็เมตตาพวกหนูหน่อยอย่าเพิ่งมายกมาอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาให้พวกหนูจริงๆน่ะ
จัดสรรที่ก่อนทำล็อกให้เราเห็นก่อน
บอกว่าว่าพื้นที่ที่จะให้เราเข้าไปน่ะ
อย่าได้แต่เขียนหนังสือ อย่าได้แต่ให้สัมภาษณ์ มา
ดูก่อนว่าทำได้จริงไหม ทำแล้วเขาอยู่ได้ไหม

นี่คือยังไงเขาก็ไม่ให้ขายให้รื้อนี่พี่จะทำยังไงต่อไปคะ
นี่แหละคือประเด็นแล้วเราไม่รู้เราจะทำยังไง
แต่เราก็วอนวอนแบบว่าผู้ใหญ่วอนเจดีไม่ใช่ว่านั่งอยู่ในในออฟฟิศอย่างเดียว
มาดูความเป็นอยู่จริงๆของประชาชนบ้าง

คุณฟังแต่พวกลูกน้องคุณพูดลงไปดูในเพจโน่นนี่นั่น
คุณก็ไม่รู้ชีวิตจริงคุณไม่เดือดร้อนหรอ
เพราะว่าคุณนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว คุณมีเงินกินเงินใช้อยู่แล้ว
แต่ว่าพวกเราที่หากินแต่ละวันเนี่ยมันจะตายอยู่แล้ว
คนมีเงินเดือนข้าราชการอยู่ได้แต่ประชาชนทั่วไปอยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่มีร้านค้าพวกนี้ก็พี่ก็ว่ามันก็น่าจะเงียบนะ
เหมือนอย่างห้วยขวางนะที่เขาทำมาแล้วก่อนนะ
เงียบมากเงียบจนแบบคนทำงานแบบอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่มีหาของกินอะไรยาก
เพราะว่ากินแต่ในห้างบางคนก็เงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
อย่างข้างนอกนี้ของมันก็ไม่ได้แพงมาก

เพราะว่าถ้ามีแต่ถนนใครเขาจะมาเดินมากมาย
เพราะส่วนมากคนมาเดินเนี่ยเขาก็มาเดินหาซื้อของกินมาเดินดูข้าวดูของอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลูกค้าพี่จริงๆเขาก็อยากให้มีอย่างนี้แหละ

เพราะบางคนมาเลิกงานมาทั้งเหนื่อยทั้งอะไรเขาก็มาแวะซื้ออะไรกินรอลงรอรถอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าร้านค้าไปโน่นบางทีเขารีบอยากกลับบ้านอะรีบซื้อแล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าร้านค้าย้ายครับย้ายเข้าไปอยู่ข้างในแทนที่ตัวเองจะได้ขึ้นรถคันนี้ก็ต้องรอไปอีกเงี้ย เออ 恋する Fortune cookie 나는 뮤직 아차차 วันที่ยังรออยู่。
ถ้าร้านค้าไปโน่นบางทีเขารีบจะกลับบ้านอ๊ะรีบซื้อแล้วก็รอไปอีกอย่างนี้